สวัสดีครับรู้ก่อนร้อนหนาวในคืนนี้มาพร้อมกับภาพน้ำตกที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแล้วนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นน้ำใสถ้าหากเห็นแบบนี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลขุนแบบนี้
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
เพราะว่านี่เป็นสัญญาณว่าในบริเวณดังกล่าวอาจจะเกิดเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโคลนถล่มด้วย
ใครที่อยู่ในจุดที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอยู่ใกล้แหล่งน้ำทางธรรมชาติต้องระวัง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของภาคกลาง

นี่คือภาคเหนือครับส่วนภาคใต้ขณะนี้เอง
เรื่องของคลื่นทั้งเรื่องของฝนยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
อยู่ดีฝนในพื้นที่ภาคใต้นั้นกลับมาเพิ่มมากขึ้นในตอนนี้
ปัจจัยเป็นเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำในแถวบริเวณประเทศพม่านะครับ
ทางตอนบนดังนั้นฝนส่วนใหญ่นะครับจึงเทลงมาในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างนะครับ
แล้วก็เคลื่อนผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

อีกหนึ่งหย่อมที่เกาะตัวทางสปลาว

แล้วก็มากระจายตัวในเมืองไทยของเรา
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสาน
ยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่อง
หน้านี้ก็อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้นะครับ

คืนนี้จะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
เป็นบริเวณที่ยังคงต้องระวังเรื่องของฝนนะครับ
เฉพาะภาคใต้ตอนกลางฝนยังคงตกต่อเนื่อง

ก็จะพบว่าฝนยังคงตกเน้นนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน

หลายพื้นที่นะครับระนองพังงาภูเก็ต

คำนวณต่อไปในช่วงสายวันพรุ่งนี้
ก็ยังคงเห็นแนวกลุ่มฝนเข้ามาพาดผ่าน
บริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่อง

จะยังไม่ค่อยมีเยอะมากเท่าไหร่

ถ้าหากดูเนี่ยนะครับก็จะพบว่าค่อนข้างเยอะละทีเดียวนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ตั้งแต่ตอนบนลงมาจนถึงตอนล่างนะครับ
รวมไปถึงบางพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ปีก

กาญจนบุรีจังหวัดตากจุดที่มีลำน้ำผ่าน
อาจจะต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการเป็นพิเศษ
ส่วนคลื่นลมยังคงต้องเฝ้าระวังต่อไปนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบ
นี่คือสิ่งที่มาเตือนกันนะครับในวันเริ่มต้นสัปดาห์วันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ